ล่าสุดนะครับทางด้านของอายการสูงสุดออกมา
ชี้แจงคดีที่ทายาทเครื่องดื่มกระทิงแดง
มีการไปขับรถชนตำรวจเสียชีวิตนะครับ

บอกว่าคดีนี้มีความล่าช้านะครับ
แล้วก็บางข้อหานั้นมีการหมดอายุความ

แล้วก็จะมีการสั่งคดีให้ทันตามเวลาที่กำหนดครับ
เรือโทสมนึกเสียงกล้องโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดนะครับ
ชี้แจงคดีที่นายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอส
ทายาทธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลัง

ดาบตำรวจวิเชียนกลั่นประเสริฐ
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปรับราม
สถานีตำรวจนครบานทองหล่อเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
โดยบอกว่าผู้ต้องหานั้นไม่เดินทางมาพบอายการตามนัด
จึงทำให้ข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
และขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดขาดอายุความ
วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
ซึ่งทนายความของนายวรยุทธ์นั้นได้ขอเลื่อนนัดเมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อย
โดยอ้างว่านายวรยุทธ์นั้นอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์และป่วยกระทันหัน
อายการเห็นว่ามีพฤติกรรมประวิงคดีครับ
จึงแจ้งพนักงานสอบสวนขอสารออกหมายจับนายวรยุทธ์
แต่ว่านายวรยุทธ์นั้นได้ร้องขอความเป็นธรรมอีกหลายครั้ง

ซึ่งพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้ออกหมายจับตามที่อายการแจ้ง
ด้านนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
ระบุถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการค้าสำนวนคดีนี้
ยืนยันว่าส่วนตัวไม่เคยได้ยินเรื่องดังกล่าว
ส่วนบางข้อหาที่ขาดอายุความก็ไม่ใช่ความผิดของพนักงานสอบสวนและอายการ
ส่วนประเด็นที่นายวรยุทธ์ร้องขอความเป็นธรรมหลายครั้งในหลายประเด็นนั้น
อายการมีการยุติไม่สอบให้ในบางประเด็นแต่ที่อ้างเป็นประเด็นใหญ่ที่ไม่เคยปรากฏในสำนวนการสอบสวน
พร้อมขอให้สอบพยานเพิ่มเติมห้าปากนั้น
พนักงานสอบสวนได้ส่งผลการสอบสวนมาให้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
โดยคาดว่าใช้เวลาไม่นานในการพิจารณารายละเอียด
ขณะที่ข้อหาเมาแล้วขับอายการสั่งไม่ฟ้องตามพนักงานสอบสวน
จากว่าไม่มีหลักฐานยืนยันซึ่งมีการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์
เวลา สิบหก นาฬิกาพบว่านายวรยุทธ์นั้นมีแอลกอฮอล์ หกสิบสี่จุดสี่แปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ
ส่วนกรณีข้อหาที่ขาดอายุความมีอัตราโทษปรับสถานเดียว
ยืนยันว่าไม่กระทบต่อข้อหาหลักฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งมีอายุความ สิบห้า ปี และข้อหาไม่หยุดให้ความช่วยเหลือและแจ้งต่อเจ้าหน้าที่มีอายุความ ห้า ปี
ยืนยันสามารถสั่งคดีได้ทันเวลา และหากนายวรยุทธ์ไม่มาพบอัยการก็ไม่สามารถส่งฟ้องศาลได้
แต่จะดำเนินการโดยให้พนักงานสอบสวนออกหมายจับตามขั้นตอนต่อไปครับ